ไฟช็อตครับไฟช็อตสายไฟโชคดีว่าไฟเนี่ยมันไม่ลุกลามไหม้ไปที่บ้าน
พักครูด้วยครับจะน่ากลัวขนาดไหนดูครับ โอ้ย โอ้โหดูสิฮะ
ไฟลุกไหม้แบบนี้เลยเป็นไฟช็อตที่สายไฟข้างกำแพงหลังบ้านพักครู
เป็นอาคารไม้สองชั้นในโรงเรียนอำมาตย์พาณิชนุกูลเขตเทศบาลเมืองกระบี่ครับ
บรรดาครูที่อยู่ในบ้านพักเนี่ยก็ต่างตื่นตกใจหนีออกมาครับต้องหนีออกมาเลยฮะ
เห็นไฟปะทุแบบนี้มาออกันอยู่หน้าบ้านครับ แล้วกระแสไฟฟ้ามันช็อตสายไฟอย่างรุนแรงเสียงดังน่ากลัวเลย
เป็นแนวยาวกว่าห้าเมตรเนี่ย กู้ภัยไม่สามารถจะใช้น้ำไปฉีดได้ครับ
จากว่ามันยังมีกระแสไฟฟ้าอยู่ไฟช็อตอยู่นานกว่ายี่สิบนาทีไม่มีทีท่าจะหยุดเลย
นี่คือบรรดาครูนะครับอยู่ในบ้านพักก็โอ้คงนอนต่อไม่ได้แล้วฮะกลัวฮะ
จากนั้นเนี่ยพวกเขาประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าภูมิภาคสาขากระบีมาตรวจสอบดู
ก็พบว่าเป็นสายไฟส่องสว่างข้างทาง อะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการตัดกระแสไฟฟ้าก่อนเลยครับ
ไฟมันก็หยุดช็อตลงเจ้าหน้าที่จึงใช้น้ำเนี่ยฉีดดับไฟได้สำเร็จ
สาเหตุล่ะมันเกิดจากอะไรเชื่อว่าไอ้สายไฟนั้นน่ะมันเก่าแล้วครับ
พอมันเก่าปุ๊บไอ้สายทองแดงข้างในมันไปสัมผัสกันก็เลยช็อตขึ้นมา
โชคดีจริงๆที่เหตุการณ์นี้ไฟไม่ลุกลามไปติดบ้านพักครูแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ